หนึ่งทุ่มตรงค่ะส่งกำลังใจเชียร์นักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ
จะลงเจอกับมาเลเซียในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียน

เป็นเกมชี้ชะตาด้วยว่าใครที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ได้รวบรวมประเด็นที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ
ในวันนี้นะคะก็มีการคาดการณ์ค่ะว่า
มิรวรรณรายวัชนะคะจะใช้ระบบเดิมก็คือ สี่ สอง

คาดว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนาม

แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมในตำแหน่งแบ็คขวา
ก็คือฟิลิปโลเลอร์สค่ะก็จะมาประจำการในตำแหน่งนี้แทนที่ของมิก้าชูนวลศรี
ซึ่งรายวัชก็มองนะคะว่าฟิลิปน่าจะสามารถช่วยเติมเกมรุกให้กับทีม
ในขณะที่ต้องการประตูได้ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองในเกมนี้ก็คือสุภชัยใจเด็ดค่ะ
หลังจากที่ในเกมนัดแรกนะคะรายวัชตัดสินใจถอดสุภชัยออกตั้งแต่ในช่วงต้นครึ่งหลัง
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะให้นักเตะพักฟื้นร่างกายให้เต็มที่ก่อนที่จะลงดวลกันกับมาเลเซียค่ะ
คาดว่าเกมวันนี้นะคะ สุภชัยจะมีโอกาสเปลี่ยนเกมสำคัญและก็นำประตูที่ทีมชาติไทยต้องการมาสู่ทัพช้างศึกไทยได้ค่ะ
ซึ่งเกมในนัดรองชนะเลิศนัดที่สองที่น่าสนใจก็คือการดวลกันของกองหน้าทั้งสองทีม
นั่นก็คืออดิศักดิ์ไกรสอนนะคะดาวซันโวสูงสุดของรายการนี้ที่ณตอนนี้ทำไปแล้วแปดประตูกับนอสรุอินลานะคะกองหน้าตัวเก่าของมาเลเซียที่ยิงไปสี่ประตูแล้วก็รั้งตำแหน่งรองดาวซันโวอยู่ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าโอกาสของทั้งคู่แล้วนะคะว่าใครจะเฉียบคมกว่ากันค่ะ
โดยเฉพาะในเกมนัดแรก นอซารุนก็มีโอกาสจบสกอร์หลายๆครั้ง แต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ สิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้ก็คืออดิศักดิ์ที่ได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลคนไทยนะคะ จะสร้างโอกาสทำประตูได้มากกว่าเกมที่แล้วหรือไม่ค่ะ
แต่แม้ว่าเกมในบ้านนัดที่สองนะคะ
บอลที่เข้าไปเชียร์กันค่ะรวมถึงความคุ้นเคยของสนาม
อีกทั้งเกมนี้นะคะช้างศึกไทยจะชนะด้วยสกอร์ใดก็ได้
แต่หากต้องยื้อไปถึงช่วงของการต่อเวลาพิเศษค่ะ
ทีมชาติไทยอาจจะต้องเจอกับความกดดันมากกว่า
เนื่องจากว่าการแข่งขันรายการนี้นะคะ
มีการนับกดประตูทีมเยือนในช่วงของการต่อเวลาพิเศษด้วยค่ะ

ดังนั้นการเผด็จศึกให้ได้ในเวลา เก้าสิบ นาที
จึงสำคัญสำหรับนักเตะทีมชาติไทยค่ะ
ไปดูสถิติการเจอกันกับมาเลเซียในยามที่ทีมชาติไทยเล่นในบ้านกันบ้างนะคะ
ถือว่าโดดเด่นกว่าอย่างชัดเจนค่ะ
โดยเฉพาะการแข่งขันในฟุตบอลรายการอาเซียนคลับ
ถ้านับย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะคะ
ทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียได้ทุกครั้ง
แถมไม่เคยเสียประตูด้วยนะคะ
ดังนั้นหากว่าทีมชาติไทยสามารถรักษาสถิตินี้ต่อไปได้
โอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงเพื่อลุ้นแชมป์สมัยที่หกก็มีอยู่เลยค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะคะอาเซียนคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่สองทีมชาติไทยเล่นในบ้านที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะ
เจอกับมาเลเซียวันนี้หนึ่งทุ่มตรงค่ะ
เกมนัดแรกไทยบุกไปเสมอมาก่อนนะคะศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ